นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นวัย แปดสิบสอง ปีที่มาเที่ยวดอยอินทนนท์กับครอบครัว
เกิดพัดหลงแล้วก็เข้าไปในป่าตอนนี้ยังคงหาไม่เจอครับ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกดำเนินกันอ่องนะครับ
ผู้กำกับการตำรวจภูทรจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นำกำลังเข้าไปปูพรมค้นหานักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นวัย แปดสิบสอง ปีครับ
ชื่อว่านายคินยะนะฮะซึ่งพัดหลงกับครอบครัว
ขณะที่ไปท่องเที่ยวดอยอินทนนท์อีกรอบ
โดยเฉพาะจุดที่จะค้นหาในวันนี้เป็นลักษณะเหวชัน
ลึกประมาณสามสิบเมตรอยู่ข้างพระธาตุเจดีทั้งสององค์ครับ
และเมื่อคืนที่ผ่านมากำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
พร้อมด้วยทหารของกองทัพอากาศ
และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองรวมไปถึงทีมอาสากู้ภัย
ร่วมกันออกค้นหาจุดที่หายตัวไป
คือบริเวณพระมหาธาตุเจดีนพเมธนีดล
แล้วก็นพพลภูมิสิริเมื่อช่วงเที่ยงของวันนี้ครับ
ด้านนายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
เผยว่าเช้าวันนี้ได้สั่งการให้ในอำเภอจอมทองนำกำลังเข้าไป
โดยเป็นกู้ชีพกู้ภัยและฝ่ายทหาร
เดินทางไปประสานกับนายมรุ่งหิบรันวงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินถนน
เพื่อออกระดมปูพรมค้นหาทุกช่องทาง

นนท์บอกว่าเจ้าหน้าที่เชื่อว่านายคินยะนั้นอาจจะเดินพลัดหลงไปครับแต่มั่นใจว่ายังคงมีชีวิตอยู่พร้อมฝากประชาสัมพันธ์หากใครพบเห็นหรือให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นรายนี้ขอให้แจ้งไปยังอุทยานได้เลยนะครับตลอดเวลาหรือแจ้งได้ที่หัวหน้าอุ
๕๒๖๘๐๒ครับ